จัดกันต่อที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ไปที่นี่ผมเชื่อว่าหลายคนคุ้นอยู่แล้วกับ
อาสมฤษีเนธาตุพุทธคุณ

นี่เลยพรมน้ำมนต์กันแบบนี้บอกไว้ก่อนคนที่เขาไปส่วนใหญ่
เขาจะมีความเชื่อในเรื่องของการกราบไห้ฤษีด้วย
ก็เลยไปกันที่อาสมฤษีเนธาตุพุทธคุณ
อยู่แถวถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าตำบลโพทองอำเภอบางไซ

เล่าให้ชัดบอกให้ถูกกับสถานที่ของเขา

ประชาชนเดินทางไปเยอะฮะไปกราบไหว้
กุมารทองเจ้าสัวเหง
เดี๋ยวคุณจะได้เห็นเจ้าไอ้กุมารทองที่เนี่ยเนี่ยนะ
ใหญ่โตอย่างนี้แล้วโอ้โหดูน้ำแดงมาถวายด้วย
กี่แพ็คครับ ผม อ่าอันนี้ เนื่องจาก อะไรครับผม โอ้โห ไม่ แปลกใจที่กุมารทองที่นี่
ถึงต้องปั้นออกมาใหญ่โตขนาดนี้ ค่ะ
ก็ดูเล่นซัดน้ำแดงไปดิ

เอางี้ละกันอันนี้ไม่ได้มามันคนละลบกันนะ
แต่เรื่องของเรื่องนี้คือความยิ่งใหญ่ตะการตาของที่นี่ครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วมาที่นี่ส่วนใหญ่เขามีกิจกรรมที่หลายคนสนใจ
ก็คือการมาอาบน้ำมนต์พร้อมกับลงนะหน้าทอง
และเจิมเส้นวาสนา
คือสามสิ่งสามอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป

อาบน้ำมนต์ก่อนเช็ดตัวให้แห้ง
แล้วไปลงหน้าทองเพื่อเสริม

เมตตา เมตตามหานิยมติดอยู่ตรงปากพูดไม่ออก
แล้วไปเสริมเจิมเส้นวาสนา
โอ้

วันนี้เสียงคุณลิ้นคุณมันไม่ค่อยกระดกหรืออย่างไร

คุณชิสาคุณว่าไง เอาอีกแล้ว ดิฉันว่า
งั้นไม่ต้องอื้ออาไปดูเรื่องนี้กันหน่อย

โตบัวอายุยี่สิบเก้าปีเขาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
เขานำน้ำแดงมาถวายกุมารทองเจ้าสัวเหง
เนื่องจากตัวเขาประสบความสำเร็จทางธุรกิจ
คุณกิตินันบอกว่าเคยเดินทางมาที่นี่แล้วหลายครั้ง
และขอพรทุกครั้งก็มักจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอเคยมาที่นี่กี่
เขาขออะไรส่วนใหญ่ขอเรื่องหน้าที่การงานครับ
กลับไปเขา ก็ตั้งใจ ทำมา หากินนะ เราจะได้เฮงๆ ต่อนะครับ
เรื่องของการค้าขายเขาก็เจริญรุ่งเรือง
ไม่ใช่กลับไปแล้วถ้านอนเฉยนอนสบาย
มันไม่มาหรอกครับต้องตั้งใจทำมาหากินกันด้วยนะจ๊ะ
แต่เรื่องของเรื่องวันนี้เป็นวันที่จะต้องลุ้นกันนะเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนทุกหมู่ทุกเหล่าที่ดูพวกเราอยู่
มีโชคมีลาบกันไปแต่ก็อย่างที่บอก
เป็นไปได้ก็เฉพาะบางคนเท่านั้นแหละเป็น ทุกคนก็คง ค่ะ
จะเป็นไปไม่ได้อ้าวหูปิดท้ายข่าวนี้จบแล้ว เออเอาเอาตามสะดวกแล้วกันตอนพูดอะดีแล้วแต่ภาพไม่สอดคล้อง